กรณีที่มีการยิงประทะกันนะครับขณะเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านพัก
ในพื้นที่หมู่สามบ้านท่าด่านตะบนตะโลกาโปอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
เมื่อวานเมื่อวานนี้นะฮะคนร้ายก็ถูกวิสามันไปสองศพนะครับ
พลตำรวจรีปิยวัตรเฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
บอกว่าคนร้ายที่เสียชีวิตจากเหตุประทะคือนายอับดุลเลาะเจ๊หะ
และนายอับดุลเลาะสามะเป็นคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุ
ก่อเหตุโดยใช้ปืนอากาศและปืนขนาดเก้ามอมอ
นอกจากนี้แล้วนะครับยังรอผลพิสูจน์อีกว่า
คนร้ายเคยนำปืนดังกล่าวไปก่อคดีที่ไหนบ้าง
จากหลักฐานทั้งหมดบ่งชี้ได้ว่าการก่อเหตุยิงอศที่อำเภอยะรัง
เป็นการรวมทีมของแกนนำระดับปฏิบัติการ
ไม่ว่าจะเป็นคนร้ายที่ถูกยิงเสียชีวิต
นายมามะสอินายบูคอรีหลำโซะนายบูคอลีเจ๊หะ
ซึ่งทั้งสามคนมีหมายจับคดีความมั่นคงอยู่หลายหมาย
ส่วนการไล่ติดตามตัวคนร้ายที่เหลือ
ตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่
โดยเฉพาะการควบคุมตัวสองผู้ต้องสงสัยจากเหตุปะทะ
รวมไปถึงเจ้าของบ้านที่คนร้ายเข้าไปหลบซ่อนตัวด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขามองว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุรอบยิงอสยรัง
แล้วก็จะต้องเดินโดนดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักพิงกับคนร้ายด้วยนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับคนร้ายได้เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลถึงคนร้ายที่เหลือที่หลบหนีอยู่ค่ะ